ทางตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็นำกำลังทั้งตำรวจและทหารไปปราบแก๊งค้ายาเสพติดที่จังหวัดระยองนะคะ
ได้ผู้ต้องหามา แปด คน พร้อมด้วยของกลางเป็นยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์จำนวนมากค่ะ
พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
นำกำลังทั้งตำรวจทหารในจังหวัดระยอง ร่วมกันปราบปรามทำลายกลุ่มเครือข่าย
นักค้ายาเสพติดรายสำคัญจำนวนสองคดีได้ผู้ต้องหาแปดคน
พร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวน เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน เม็ด ยาไอซ์น้ำหนักประมาณ สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า กิโลกรัม
รถเก๋งรถกระบะรถจักรยานยนต์หลายคันและของกลางอื่นๆอีกหลายรายการ
พลตำรวจโทเรวัตเปิดเผยว่าชุดสืบสวนได้รับแจ้งจากสายลับ ว่ามีกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
และจังหวัดในเขตภาคตะวันออก ใช้อู่ซ่อมรถยนต์ที่ตั้งอยู่ริมถนนสายบ้านบึงแกลง
ตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงเป็นที่เก็บซุกซ่อนยาเสพติดไว้เพื่อจำหน่ายให้กับลูกค้า
จึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงหาข่าวเพื่อติดตามพฤติการ
จากการสืบสวนก็พบว่ากลุ่มผู้ต้องหามักจะรวมตัวมั่วสุมกันที่อู่รถเป็นประจำ
และจะมีรถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่นเข้าออกตลอดเวลา จึงได้เฝ้าสังเกตดูพฤติการก่อนเข้าตรวจค้น
ผู้ต้องหามีท่าทางพิรุธและรับสารภาพว่าได้ร่วมกันนำยาเสพติดไปซุกซ่อนไว้ที่ห้องพักจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไว้ค่ะ ผู้ต้องหาระบุว่าไปรับยาเสพติดนี้มาจากย่านบางนา
เจ้าหน้าที่จึงขยายผลจับผู้ต้องหาชาวพม่าได้สี่คน ซึ่งเช่าบ้านพักอยู่ในซอยลาซาน ยี่สิบสี่
แขวงและเขตบางนากรุงเทพมหานคร พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง
ยาบ้ายาไอซ์ไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต